มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของสาวแก๊งนางฟ้านะคะ
บอกเลยว่ามีข่าวให้อ่านให้เมาส์ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เมาส์กันไปแล้วสำหรับข่าวดีของคุณแอนอลิชานั่นเองค่ะ
มาคราวนี้เป็นข่าวที่เพื่อนต้องร่วมใจกันซัพพอร์ตหน่อยแล้วกันนะคะ
บอกเลยค่ะว่าวุ้นเส้นเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมกวนนะคะ
นานาออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าเลิกกับไฮโซไนท์ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวเมาส์มาว่าหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าเนี่ย
อกดอกไปแล้วหนึ่งคนนะคะก็นี่แหละค่ะ
ก็เห็นว่าเกิดจากทริปอะไรก็ไม่รู้นะคะเกิดจากเรื่องราวอะไรไม่รู้
เดี๋ยวรอให้วุ้นเส้นออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ไปทริปพักใจกับเพื่อนด้วย
อวดสาวอวดความเซ็กซี่กันจนฮือฮากันไปแล้วค่ะ
ส่วนสาเหตุอย่างที่เมาส์กันด้วยอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องอายุก็ส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงฝ่ายชายไปปิ๊งรักดาราสาวรุ่นน้องอีกคน
แต่จะเป็นใครยังไงก็เดี๋ยวค่อยรออัปเดตกันอีกที
หรือว่ารอฟังจากปากสาววุ้นเส้นอีกทีนะคะ
แต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยวุ้นเส้นโสดแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ขอเคลียร์อีกประเด็นนึงแล้วก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการแชร์กันเยอะใช่ไหม
ดาราสาวเอลซ่าที่กำลังจะถูกขอแต่งงานจากไฮโซกรรมลอ

เรื่องนี้ไปเดากันใหม่นะคะ
ดาราสาวเอลซ่าเอลซ่า เออ ขีดค่าชื่อวุ้นเส้นออกก่อน
แต่เขาว่ามีแววมาว่าเป็นอักษรย่ออ่าง

ไปดูกันในเพจเยอะแยะเขาลงชื่อกันหมดแล้ว
ไปอ่านตามคอมเมนต์ก็ได้นะคะ